ส่วนชาวนาจังหวัดยะโสธรตอนนี้เริ่มนำข้าวออกมาตากลดความชื้น
เพื่อเตรียมเข้าโครงการชะลอการขายข้าว

กระตุ้นให้โรงสีปรับราคารับซื้อ
เพราะเกรงว่าจะไม่มีข้าวสีขาย
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณมาซีรีกล่อมแก้ว
การลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า
มาตรการช่วยเหลือกเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี

ในปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทับ สองพันห้า

ของนางอภิรดีตันตราพร
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในวันนี้
พบว่าเกษตรกรประมาณ สิบ ราย

มาเข้าร่วมโครงการจำนำยุ้งฉาง
เพื่อชะลอการขายข้าวออกสู่ตลาดในปีนี้
เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดยโสธรนะคะ
เริ่มนำข้าวเปลือกออกมาตากเพื่อลดความชื้นค่ะ
ให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่รัฐบาลกำหนด

ซึ่งในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนแบบนี้
จะมีผลผลิตข้าวออกมาสู่ท้องตลาดร้อยละยี่สิบ
ในขณะที่ช่วงตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ
จะมีผลผลิตข้าวออกมาสูงถึงร้อยละแปดสิบค่ะ
ข้าวที่มีความชื้นไม่เกินร้อยละสิบห้า
จะได้ราคาตามที่รัฐบาลประกาศออกมา
หลังจากชาวนาเริ่มแสดงท่าทีจะเข้าร่วมโครงการ

เริ่มขยับราคารับซื้อข้าวสูงขึ้น
เพราะชาวบ้านเริ่มไม่นำข้าวสดไปขาย

โรงศรีทรัพย์สิริธรในจังหวัดยโสธร

จากตันละ ห้าพัน บาท ขึ้นเป็นตันละ เจ็ดพัน บาท
ประกอบกับปัจจัยออเดอร์สั่งซื้อที่ไทยได้เพิ่มขึ้น

ก็มีส่วนช่วยดึงราคาข้าวขึ้นมา
วันนี้เท่าที่สำรวจดูราคาข้าวนี่
ก็ขยับขึ้นมา ร่วมๆพันบาท
ถนอมอาทหารเกษตรกรตำบลห้วยเก้งอำเภอกุฎชุม
ที่ตั้งใจนำข้าวหอมมะลิมาเข้าโครงการจำนำยุ้งฉางเผยว่า
จะนำข้าวไปจำนำให้ได้มากที่สุด

ว่าอาจจะได้เงินไม่ครบ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน
แต่เชื่อว่าการจำนำยุ้งฉาง
จะไม่มีการสวมสิทธิ์เพื่อรับผลประโยชน์แทนกัน
ของยิ่งรักก็ขายเป็นขายขาดนะครับ
ไม่มีใครถ่ายถอนหรอกแต่เป็นจำนำจริงแต่ไม่มีใครถ่ายถอน แต่ผมคิดว่า ตัวที่ผ่าน
มันมีการสวมสิทธิ์กันเยอะหน่อยนะครับ
คือคนที่มีตังค์ก็ซื้อข้าว

ก็ เอาเกษตรกร ที่เป็นญาติพี่น้องไปขายอย่างนี้

ตำบลกุฎชุมอำเภอกุฎชุมเชื่อว่า
ชาวนาส่วนใหญ่จะนำข้าวเข้าโครงการจำนำยุ้งฉาง
เพราะราคาสูงกว่าตลาด
เพราะว่าราคาข้าวครับไม่เหมือนปีที่แล้วครับผม

ถ้าขายไปก็ขาดทุนครับผม
ขายไปก็วันขาดทุนไม่มีกำไรนะครับผม
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร

จะมีเกษตรกรในจังหวัดเข้าร่วมโครงการจำนำยุ้งฉาง

จากเกษตรกรที่ปลูกข้าวทั้งสิ้น แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบแปด ราย
มีวงเงินรองรับ ห้าร้อย กว่าล้านบาทค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน